ก็ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวประเทศไทยเหมือนกัน
ก็เมาแล้วทะเลาะกันเองสองคน
ทีนี้หลังจากนั้นมันลามไปถึงทะเลาะกับกาด
ทีนี้ก็อีลุงตุงนังชนละมุนวุ่นวายกันไปหมดเลย
คลิปนี้คนที่เห็นก็บอกว่าจริงแล้วกาดแค่น่าจะไปแยกย้ายซะ
ไม่น่าจะไปรุมทำร้ายนักท่องเที่ยวเลยนะครับ
เพราะมันสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้แก่การท่องเที่ยว
และการดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวเขานะครับ
เผื่อใครยังไม่เห็นคลิปเดี๋ยวเรามีคลิปให้ได้ดูก่อนค่ะ
เป็นว่ากาดที่แรกเหมือนจะมาห้าม
แต่ดูสิไปมาคือพอห้ามแล้วเนี่ยมันก็มีการทำร้ายกันด้วยค่ะ
คลิปนี้เนี่ยนะคะคือนักท่องเที่ยวชาวจีนสองคน
แรกเขาเมาแล้วเขาทะเลาะกันเอง
หนึ่งในนั้นเนี่ยไปหาเรื่องกาดของสถานบันเทิงเพราะว่าที่แรกกาดก็ยืนดูเหตุการณ์อยู่ไง
แล้วดูสิคุณผู้ชมสุดท้ายคือกาดมากันแบบสี่ห้าคนเหมือนจะเข้าระงับเหตุ
แล้วท้ายที่สุดนักท่องเที่ยวชาวจีนร่วงลงไปกับพื้นเลยนะคะ แต่จริงๆเขาก็ยังโวยวายอยู่นะ ครับ
แล้วนักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนเขาก็มุงดูเหตุการณ์อยู่อะค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสามครึ่งของวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
คนเยอะนักท่องเที่ยวคนอื่นเขาก็เยอะคือนักท่องเที่ยวคนอื่นที่ไม่รู้เรื่องราวมาก่อนเนี่ยก็จะไม่รู้นะว่านักท่องเที่ยวจีนสองคนนี้เมาแล้วทะเลาะกันเองแล้วก็ไปหาเรื่องกาดอะไรเนี่ยฮะแต่คนที่เป็นนักท่องเที่ยวคนอื่นเขาก็มองว่าโอ้โหทำไมกาดคนไทยเนี่ยถึงไปทำร้ายนักท่องเที่ยวขนาดนี้เนาะ
ก็คุณสืบสกุลคิดดูสิคลิปเนี้ยที่เป็นข่าวเป็นคราวเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาถ่าย แล้วเขาก็ไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของเขา ทีนี้พอเพจ Facebook ดังๆเนี่ยเขาก็เอามาแชร์ต่อ มันก็เกิดกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะว่าเอ้ย ถ้าเกิดมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว คือคนก็ตีความแบบง่ายๆว่าเออมาเที่ยวเมืองไทครับครับ ย แล้วกาดของเมืองไทยเนี่ยทำร้ายนักท่องเที่ยวแบบนี้

หรือครองสติไม่ได้ขณะอยู่บนถนนสาธารณะหรือสาธารณสถานก็ปรับนักท่องเที่ยวชาวจีนไปคนละห้าร้อยบาทส่วนกาดของสถานบันเทิงโดนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมทั้งสี่คนเลยโดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย ก็ปรับคนละคนละห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะครับ